สังคมไปต่อที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ

ก็มีอาชีพเปิดร้านขายลาบ
ก็ขี่รถกันไปฝ่ายผู้หญิงขี่นะ

จู่ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถตามประกบ
แล้วเอามีดมาแทงสามีเขาอะครับ

ก็บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าคำถามคือแล้ว

ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยขับรถตามแทงแบบนี้

นี่คือภาพวงจรปิดที่เห็นเนี่ยเห็นไหมก็เนี่ย
ผู้ชายใส่เสื้อแดงขี่รถตามประกบ

รถคันหน้าผู้หญิงเขาก็ขี่ผู้ชายก็ซ้อน
จากนั้นคนเสื้อแดงก็ชักปืนออกไปแทงผู้ชายเลยครับ

เหตุการณ์มันเกิดที่บริเวณหน้าปั๊มแก๊ส

ผู้หญิงคนขี่ก็นำคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค
เตือนภัยช่วยกันหน่อยป้องกันกันหน่อย

พบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายคนที่ถูกผู้ชายในคลิปเนี่ย
ขับรถไล่แทงไม่รู้จักกันมาก่อน

เชื่อว่าคนร้ายอาจจะตะเวนก่อเหตุแบบนี้
ทางด้านของฝ่ายผู้หญิงเองชื่อว่า
ติพรยืนยันว่าส่วนตัวเนี่ยก็ทำงานค้าขายขายลาบ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ใช้เป็นประจำ
แล้วไม่เคยก่อความเจ็บร้อนหรือว่าสร้างความรำคาญให้กับใคร
นะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากพลเมืองดีส่งมาเป็นเบาะแส
หลายทางเหมือนกันทั้งภาพแล้วก็ชื่อที่อยู่ของคนที่ก่อเหตุในภาพ
แล้วมั่นใจว่านะฮะคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีทั้งลายศักดิ์นะฮะ
แล้วก็มีทั้งใบหน้าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะตอนนี้ส่งข้อมูลให้ตำรวจทั้งหมดแล้ว
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจนะครับ
ภูมิกับสพเมืองขอนแก่นบอกว่าตอนนี้พอจะทราบตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุแล้ว
นะแล้วก็มีผู้เสียหายเพิ่มอีกหนึ่งรายมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวน
แล้วยืนยันตรงกันว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นคนเดียวกัน
เพราะถือว่าเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างมาก
โดยพฤติการที่ก่อเหตุร้ายไม่ได้เลือกเหยื่อว่าเป็นใคร
ลงมือกับใครก็ลงได้ตลอดเวลานะฮะ
ส่วนข้อหานั้นต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
เกิดว่าเข้าข่ายความผิดใดก็จะแจ้งข้อกล่าวหา
กับคนที่กระทำผิดต่อไปทันทีนะครับ